คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้าง

ที่หนึ่งสามีต้องรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยของฉะเชิงเซาเขา

หลังจากที่ภรรยายังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยนะ

พี่สามีพี่สามีช่วยหน่อยงูอยู่ในห้องน้ำค่ะ
พี่สามีก็เปิดเข้าไปเอ้างูจริงด้วย
ตัวภรรยายังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยไม่กล้าออกมาด้วย
สามีก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะครับ

ก็สามารถจับงูเหลือมยาวกว่าสองเมตร
หลังไปนอนขดซุกตัวบนคานบ้านในพื้นที่อำเภอศรีราชานะครับ
มาดูตัวแรกนี้ก่อนความยาวเหนาะสองเมตรไม่เท่าไหร่นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
กำลังจับงูเหลือมอย่างทุลักทุเลแล้วก็หน้าหวาดเสียวเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้างูตัวนี้ดุนะพยายามต่อสู้
พร้อมกับหาจังหวะที่จะฉกเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการจับงูเนี่ยนานถึง สามสิบ นาที จึงสามารถจับ
เหลือมตัวนี้ออกมาได้นะครับนางสาวอรสาสมนันอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ย
พบงูเหลือมนอนขดอยู่บนคานไม้ของบ้าน
ตอนนั้นก็ยังยืนจ้องมองอยู่นานเหมือนกันนะ
ว่าจะทำยังไงกับหนูดีนะกับเจ้าดีนะ
จะไล่ไปจะพูดดีเจ้าก็ไม่ไป
หรือจะเชิญก็ไม่ลงอีก
นะครับก็เลยหมดปัญญา
โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวงูดังกล่าวเนี่ย
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ

พบงูเหลือมความยาวเมตรครึ่ง
ขดอยู่ในห้องน้ำภายในบ้านของนายเอกชัย
กุศุมายุทธ์อายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นชาวตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องออกจับงูตัวนี้นะครับ เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พบว่างูเหลือมเนี่ยนอนขดตัว รอเจ้าหน้าที่อย่าง

จากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์จับงู

แล้วก็ใช้มือจับลำตัวเอาไว้

เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
โดยนายเอกชัยเจ้าของบ้านเปิดเผยนะครับว่า
ขณะที่ภรรยากำลังเข้าห้องน้ำ
ภรรยาก็เห็นงูเหลือมตัวนี้เนี่ย
เลื้อยไปมาอยู่ในห้องน้ำ
ภรรยาส่งเสียงตะโกนออกมาจากห้องน้ำเลย
บอกให้สามีมาช่วยจับหน่อย

ฉันก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
แม้ว่าจะตัวไม่ใหญ่ก็ตามนะฮะ

เฝ้ามองมันก่อน

ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็มาจับงูตัวนี้
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้แล้วนะครับ